ก็เลยต้องใส่ตุ้มหูถ่วงไว้ ครับ

นี้เขาคุยถึงหูคุณทั้งวันเอางี้ดีกว่า

อยากจะให้คุณผู้ชมซื้อติดไม้ติดมือกลับไปฝากคนที่บ้านเหมือนกัน
รับรองเลยว่าถ้าซื้อกลับไปฝากแล้วเนี่ย

เพราะว่ามันใหญ่มากเดี๋ยวไปดูกันว่าของฝากที่ว่านั้นคืออะไรค่ะ
สาระเป๋า สาระเป๋า
ขนมจีบสละเป๋ากินก็เป็นของฝงของฝากได้
น้ำหนักสาระเป๋าเนี่ยประมาณครึ่งกิโล
แล้วคุณดูไส้ดิดูเครื่องดิมันแน่นมากเลย
เขาบอกว่าแบบจะเป็นของฝากที่ประทับใจไม่รู้ลืมเลยทีเดียว
สำหรับสาระเป๋าอันนี้มันไม่ใช่สาระเป๋าธรรมดา
เดี๋ยวนั่นชื่อร้านเหรอครับ

เพราะว่าเมนูสาระเป๋าเนี่ยถ้าคุณกินคนเดียวคุณว่าจุกตายไหม

ก็เลยเป็นเมนูสั่งตายของเขานะคะ
เจ้าของก็คือนายโจนายโจเล่าบอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดร้านขายสาระเป๋าขนมจีบมาสองปีแล้ว
ก็จะมีสาระเป๋าแบบธรรมดาทั่วไปคุณ
ไส้หมูสับหมูแดงเผือกถั่วดำครีมใบเตยหมั่นโถฮอตดอกขนมจีบอะไรแบบนี้
ราคาสาระเป๋าก็จะอยู่ที่ลูกละสิบบาท

ส่วนขนมจีบสี่ลูกสิบบาทนะคะแล้วก็มีลูกค้าประจำเยอะแยะมากมาย
โดยเฉพาะเฮียตีซึ่งทุกเช้าเนี่ยก็จะมาซื้อสาระเป๋าเป็นประจำ
แล้วก็จะชอบแซวว่าเอาสาระเป๋าลูกละห้าสิบบาทมั่งลูกละร้อยบาทบ้าง
นี่เฮียตีที่เป็นลูกค้าประจำนะหรือว่าจะเอาลูกละสองร้อยลูกละสามร้อยบ้าง
ตัวเองก็เลยปิ๊งไอเดียเอองั้นลองทำสาระเป๋าที่มันเป็นลูกใหญ่

พอทำขายเท่านั้นแหละคุณได้รับเสียงตอบรับดีมากจากลูกค้า

คือลูกค้าแถวนั้นเขาก็เรียกเหมือนกันนะคะ
สาระเป๋าลูกละครึ่งกิโลลูกนี้นี่แหละมีไส้แน่นเครื่องแน่นนะ
แป้งก็แบบกำลังดีเพราะว่าถ้าแป้งเยอะกว่านี้

ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะซื้อกับติดไม้ติดมือ
ไปฝากญาติไปฝากเพื่อนที่ต่างจังหวัด
ลูกนึงเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
บาท ถูก ต้องค่ะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท
ใครสนใจอยากจะลองชิมหรือว่าจะซื้อไปเป็นของฝาก
ก็โทรไปได้หมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้คุณผู้ชมแล้ว

สุโขทัยสาระเป๋าขนมจีบโจโจฮิปสามสิบเอ็ดไอ
เอาเป็นว่าชื่อสั้นเขาคือ
บิ๊กสั่งตายหรือว่าบิ๊กตีสั่งตายนี่แหละ

เฟซบุ๊กเนอะจะหาเจอไหม ยาวจริง ถ้าอยู่ใกล้ๆนะเดี๋ยวจะซื้อมาให้คุณชนะกินดูนะ
เอาลูกแบบว่าไส้ดบลูกใหญ่
ใหญ่ไส้อันหนึ่งลูกละ๑๑๑บาท
สามลูกให้คุณ มันเหมือนโอ้เดี๋ยว
ลูกเดียวก็พอแล้วสามลูก

แล้วก็ผ่ากินกันกินสาระเป๋าอีกรูปแบบหนึ่ง
ผมว่าเป็นไอเดียดีนะก็ซื้อลูกใหญ่นี่แหละ
ไปเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้ปากเทียนลงไปแล้วก็เป่า
ต้องเป็นเทียนพรรษาแล้วมั้งใหญ่ขนาดนี้